คุณผู้ชมเคยได้ยินคำว่าไก่เห็นตีนงู
จะได้เห็นจริงแล้วล่ะเพราะงูบุกไปในเล้าไก่ฮะ
นี่ตัวเผือกด้วยคุณผู้ชมอ่ะมาวานนี้เองที่บ้านเลขที่๖๑หมู่๖นะครับ
ตำบลหนองโพรงอำเภอศรีมหาโพธิปราจีนบุรี

ใจเย็นใจเย็นนี่พี่น้ำแข็งเองดอม

นี่นะคุณจุราลักษณ์เป็นเจ้าของบ้านนะก็พาไป
ชี้พาไปชี้จุดนี่ให้ดูเลยให้นักข่าว
งูเห่าเผือกซุกตัวอยู่ข้างพัดลมในร้าวไก่ครับ
แล้วก็เลยจับมาใส่ตู้กระจกโชว์ซะเลย
ให้ชาวบ้านนี่ชาวบ้านบ้านอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงอยู่แถวนั้นมามา
มาดูกันมาขอโชคขอลาบกัน
คุณจุราลักษณ์เล่าให้ฟังว่าวันที่เจองูเนี่ยตอนนั้น
กำลังจะเดินไปปิดไฟในเล้าไก่
แต่สังเกตเห็นสิ่งแปลกปลอมขาว

ก็เลยเดินเข้าไปดูใกล้อ้าวงูจริง
แล้วงูเห่าตัวนี้สีขาวแล้วตั้งแต่เกิดมานี่นะ
คุณจุราลักษณ์บอกเพิ่งเคยเห็นนี่แหละกับตาเนี่ย
เคยเห็นแต่ในทีวีแล้วตอนที่เจองูมันก็ไม่ได้มีท่าทีดุร้ายอะไร
เธอมองว่าเออหน้าตามันดูหวานนะดูสาวหวานนะเนี่ย
จากนั้นก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยจับครับ
แต่ว่าก่อนจะให้เจ้าหน้าที่จับไปเนี่ย
คุณจุฬาลักษณ์บอกขอเก็บไว้ก่อนนะ
ตั้งใจมาใส่ตู้กระจกให้ชาวบ้านมาดูก่อน
แล้วค่อยเอาไปปล่อยที่ป่าเขาใหญ่แล้วกันนี่อยู่ป่าจีนนี่
วัดเส้นผ่านศูนย์กลางได้ประมาณสามนิ้วครับ
ความยาวหกสิบเซนติเมตร
ชาวบ้านหลังรู้ข่าวก็พากันมาเลย

เขาบอกจดห้าหนึ่งหกไปแล้วก็
ห้าเจ็ดหกไป แต่เห็นหลายเลขเลยนะมีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งด้วยอะ

คืออะไรคือสัตว์ต่างถิ่นที่มันเข้ามานะครับจากต่างประเทศ
มาเลี้ยงกันอะ เอา มาเลี้ยงกันแล้วปล่อย อุ๊ย ปลาอะไรอะปลาดุก

ตอนนี้หาได้ตามบ่อน้ำทั่วไป

แต่มันไม่ใช่ซักเกอร์สีดำธรรมดา
ใช่ปกติเราเห็นแต่ปลาซักเกอร์ปลาดูดเป็นสีดำเกาะอยู่
นี่แหละครับซักเกอร์สีทองฮะ

โอ้โหเขาบอกความยาวของมันสี่สิบสองเซนติเมตร
แล้วหนักถึงโอ้โห
ฮะตัวนี้นะ เออหนึ่งเออนี่มันถ่ายใกล้ๆไงนะครับ
ถูกเลี้ยงเอาไว้ในกระมังพลาสติกนี่แหละครับ
ในค่ายมวยสมีอนันต์เลขที่นะเลขที่นะ

ตะบนบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปลาจีนบุรี

สอง เจ้าของค่ายมวยบอกจับปลาตัวนี้นะนะครับ
ได้ที่บ่อปลาที่อยู่ใกล้บ้านเนี่ยเป็นบ่อใหญ่เลยนะนะครับ

ปกติก็จะเอารอบไปดักปลาก็เอามาทำกับข้าวกินอยู่หลายครั้ง
แต่ครั้งล่าสุดนะพี่รู้สึกว่าปลาพี่น้อยลงไหม

เนี่ยไประวางรอบดักปลานะครับ
แต่ก็ได้ไอ้ซักเกอร์สีทองตัวนี้มา
ก็เชื่อว่าน่าจะมาให้โชคให้ลาบ

แล้วมันมีกี่ลูกอะไรยังไง
เพาะถามว่ากี่ลูก

งั้นไปดูกันหน่อยค่ะกล้วยแปลกนี่กล้วยน้ำว้านะคะ ครับ
ซึ่งปลูกเอาไว้อยู่ตรงริมกำแพงแหละที่ประจวบนะ
ซึ่งเขาบอกว่ากอกล้วยเนี่ยมันมีกอกล้วยเยอะ
นับรวมกันได้สิบสี่ต้นแล้วมีอยู่กอนึงอะ
ที่มันมีสามต้นอยู่ในกอเดียวกันปวดหัวยังคุณผู้ชม
ถ้ายังก็ดูต่อค่ะเขาเหมือนกับแข่งกันออกเครือ
โดยต้นซ้ายมีสามเครือต้นกลางมีสองเครือแล้วก็ต้นขวามีห้าเครือ

รวมแล้วได้เท่าไหร่ล่ะสาม สอง ห้าอารมณ์แล้วได้สิบเครือ
ชาวบ้านก็แปลกใจไม่เคยเห็นกล้วยที่ออกเครือพร้อมกันเยอะแบบนี้

ก็เลยเอามาขอโชคขอลาบนี่แหละเอาไปหาซื้อเลข
ก็เดี๋ยวไว้รอรุ้นอ้าวทำไมพี่เขาไปหาเลขอะไรได้อะ
ไม่เห็นมีจำนวนอะไรเลยอ๋อเขาบอกว่าสองสามห้ากับห้า
สามสองไม่รู้ว่าเขานับมาจากอะไรจำนวนลูกหรือเปล่าว่าไม่รู้นะ
กล้วยแปลกแล้วจอมปลวกแปลกก็ต้องมาแล้ว
แล้วจอมปลวกนี้ปกติเราเห็นเป็นอะไรเป็นพระบ้าง
บางทีเป็นพญานาคก็มี แต่อันนี้เขาบอกว่าเป็นผู้หญิงผมยาว ใช่
นั่งหนาวห่มผ้าอยู่ คล้ายไหมคุณผู้ชมคล้ายไหม โอ้
ใช้จินตนาการเยอะๆหน่อยนะช่วงค่ำเมื่อวานนี้ครับ
ชาวบ้านก็นัดรวมตัวกันไปบริเวณจอมปลวกแปลก
ความสูงเนี่ยหกสิบห้าเซนติเมตรอยู่ใต้ต้นกระถินนรงค์กลางทุ่งนาเลย
ในพื้นที่ตะบนย่านรีกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ทรงคล้ายผู้หญิงสาวรู้ได้ไงสาวมั่วหรือเปล่า
แต่เขาบอกสาวก็สาว แล้วผมยาวด้วยนะนั่งห่มผ้าคลายหนาว สาว
ทำให้ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นนางพญาจอมปลวก มีนางพญาจอมปลวกซะแล้วตอนนี้ หรอ
ก็เลยแห่กันมาขอเลขเด็ดครับหวังจะไปเสี่ยงโชควันพรุ่งนี้แหละหนึ่งธันวาคม
ลองดูกันเอาเองนะคุณผู้ชมให้ดูอะไรเลยล่ะ
เลขการทูบชัดแบบนี้แล้วมีมด๓๔ตัวอยู่
พรุ่งนี้สัญจรใช่ไหม ถ้าสัญจรเขาเขาเขาว่ากันว่าจะออกเลขแบบเลขซ้อนกัน เออเลขเลขเหมือนกันอะไรเงี้ย ใช่ไปโคราช อ๋อเหรอเลขซ้อนกันเหรอ เลขเบิ้ลอย่างเงี้ย
เขาก็ไปส่องเลขกันนี่แหละครับพระประหลัดสัญชัยอติพัทโทนะครับ
เจ้าวาดวัดโพธารามหรือว่าวัดหลวงพ่อผอมนะฮะที่สรรคบุรีนะคะชัยนาธเนี่ย
ญาติโยมก็ไปนะครับที่ศรัทธานะครับในหลวงพ่อผอมเนี่ย
พบว่ามีพิธีบวงสวงไหว้ครูประจำปีครับไปเปลี่ยนผ้าสบายและอังสะ
ทำกันมาเป็นประจำทุกปีบรรยากาศคึกคักทีเดียวครับ
มีคนไปบนนะครับกับหลวงพ่อผอมแล้วประสบความสำเร็จ
ก็นำสิ่งของมาแก้บนกันเพียบเลยในงานยังจัดทำขันน้ำมนต์นะครับ
เพื่อความเป็นสิริมงคลของลูกศิษย์ลูกหาก็ไปส่องกันในขันน้ำมนต์นะครับ
คุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมต้องส่องนะนี่รีบรีบส่องต้องดูเองนะครับ
เพราะอันนี้เนี่ยเบิร์ตก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าเห็นเป็นเลขอะไร
คุณผู้ชมดูนะดูนะดูอิ่มหรือยังจะไปข่าวอื่นแล้วนะนี่นะครับ
ดูยากดูยาก ต่อกันเลยค่ะแม่อ๋อมสกาวใจก่อนหน้าไปลุยงานการเมือง
ตอนนี้มาลุยงานตัวเลขน้องกระดิ่งต้องมา วงเอาไว้ให้คุณผู้ชมดูค่ะ
โพสต์ในไอจีน้องกระดิ่งเงินกระดิ่งทองให้เลขสามตัวมีเลขอะไรบ้างอะ
ส่วนอีกเลขมองไม่ค่อยชัดอะบางคนบอกเก้าหรือหกไม่แน่ใจเหมือนกัน
ก็โพสต์ลงในไอจีบอกว่าน้องกระดิ่งจงมา งานนี้คอตัวเลขก็เข้ามาเม้นต์นะคะ
บอกว่าสวยมากเลยแม่หนึ่งศูนย์สี่เก้าแล้วเขาก็จับคู่กันไปแล้วแต่เลยคุณผู้ชม
อันนี้อันนี้ส่วนใครที่รอเลขมหาทักษะหมอไก่ดูหน่อยไหมคะ
หมอไก่ดูเลยอะขึ้นมาห้าตัวตามทิศต่างๆไปสลับจับคู่กันเอานะคะ ครับ